ตราด ตอนนี้ทีมงานพร้อม พิธีกรพร้อม คุณผู้ชม พร้อม อะ พร้อมขนาดนี้แล้วก็ไปสืบสาวราวเส้นกันต่อเลยค่ะ สวัสดีครับพี่ป่วยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณน็อต
แห่งร้านสุขใจนะครับผม บอกว่าร้านสุขใจเนี่ย ใช่ครับ
เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเจ้าแรกแรกเลยที่นำเอากั้งมาใส่ในก๋วยเตี๋ยว
จริงหรือเปล่า ใครเป็นคนคิดเนี่ย ใช่ครับผม อ่าอีครับ
เป็นอีครับชื่อลำไพ ใช่ อาอีลำไพเป็นคนคิดเลย
การนำเอากั้งมาใส่ก๋วยเตี๋ยวงั้นพอเราพูดถึงกั้งก่อนดีกว่า
นี่เต็มเลยกั้งนี่ใช้กั้งสายพันธุ์อะไรครับ อันนี้เป็นกั้งตั๊กแตนนะครับ
กั้งในประเทศเราเนี่ยมันมีกี่สายพันธุ์ แต่เท่าที่ผมทราบนะ
มันก็จะมีกั้งตั๊กกะแตนกั้งกระดาน ที่เขาเอามาใส่ก๋วยเตี๋ยวกันนะครับ กั้งกระดาน
อ่าฮะ แล้วทำไมเราถึงเลือกกั้งตั๊กกะแตนมาใส่ครับใช่ครับ
กังตะกะแตนคือเนื้อมันจะขาวสวยครับและเนื้อมันจะค่อนข้างเยอะ
แล้วจะนุ่มไม่เหมือนไม่เหมือนกั้งกระดานเนื้อจะแข็งหน่อย
เนื้อก้างกระดานมันก็เหมือนเนื้อมันจะน้อยกว่าโดยส่วน ใหญ่ที่เขาใส่ก้างกระดานกันเนี่ย อืม
เขาจะใส่กันทั้งตัวทั้งเปลือกเลยเพื่อให้มันดูสวย
แต่จริงๆพอแกะกินแล้วเนี่ยเนื้อมันอาจจะได้ประมาณเท่านี้
นิดเดียว ใช่ครับเนื้อมันจะไม่เยอะเท่ากับไอ้ ตั๊กกะแตนเนี่ย
ใช่ครับแล้วความพิเศษของเขาคือเหมือนกับว่าต้องทำตอนเป็นด้วยครับ
จับเขาขึ้นมาได้แล้วเนี่ยต้องต้มเลยนะตอนนั้น

ใช่ครับถ้าตายเนื้อจะหายเลยประมาณนั้นเลยครับ
กุ้งกับกั้งต่างกันอย่างไรเอาง่ายๆแค่ตัวสะกดก็ต่างกันแล้วใช่ไหมล่ะคะ
แต่ถ้าพูดถึงลักษณะของกั้งที่เด่นชัดเลยก็จะมีลำตัวที่แบนเป็นปล้อง
มีขาทั้งหมดสามคู่ค่ะแล้วก็มักอาศัยอยู่ตามทะเลโคลนตามแนวปะการังหรือบริเวณปากแม่น้ำ
โดยกั้งที่นิยมรับประทานมากที่สุดในบ้านเรานั้นนะคะก็จะเป็นกั้งตั๊กกะแตน
เพราะมีเนื้อที่ขาวไซส์ดูน่าทานแถมรสชาติเนี่ยก็ยังหวานอีกด้วย
ซึ่งที่ร้านสุขใจนี่ก็เลือกใช้กั้งตั๊กแตนที่มีน้ำหนักประมาณ สามถึงสี่ กิโลกรัม
มาใส่ในก๋วยเตี๋ยวน้ำใสซึ่งให้สัมผัสและรสชาติที่หวาน
ถือเป็นขนาดที่เหมาะกับการรับประทานเลยล่ะค่ะ
นอกจากกั้งแล้วมีอะไรอีก
ที่ร้านที่จะใช้นะครับก็จะเป็นปูจะเป็นใช้กล้ามอ่อนปูม้า กล้ามปูใบ ใช้กล้ามอ่อนปูม้า

ก็ใช้ปูใบ้กับปูกล้ามปูม้า แล้วเราก็ใช้ปูม้าทั้งตัวด้วยเหรอ ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับที่ผมจะมาให้ดูก็คือเนี่ยของเราใช้กล้ามอ่อนปูม้า

ใบเสร็จใบเสร็จใช้ใบเสร็จปูม้า
ใช่ครับใช้แค่นี้ครับแล้วส่วนเนี้ยมันจะเป็นส่วนพิธีพิเศษ

ถ้าแกะออกมาเนี่ยมันจะได้เป็นอย่างนี้ครับ

เพราะว่ามันไม่มีแกงข้างในกินแล้วมันจะได้ไม่แบบ

เป็นกุ้งทะเลมันจะเป็นกุ้งที่

เพราะฉะนั้นเราจะได้เป็นกุ้งธรรมชาติแน่นอน

ที่ลูกค้าก็ค่อนข้างจะนิยม

เอาแค่แบบพอกลมกล่อมเพื่อที่ว่าเราจะได้ดึงรสชาติ

จ๊ะเนี่ย อันนี้เราจะใส่ใช้เป็นขาตั้งครับโครงไก่ แล้วก็หัวไชเท้าครับ แล้วก็มีปรุงรสด้วยซี โอ้ แค่นี้เหรอสามอย่างเหรอ
เครื่องปรุงต่าง กระเทียมพริกไทยรากผักชีมีไหม ใช่ครับ อ๋อใส่ตอนน้ำใกล้เสร็จแล้วครับใส่เพื่ออบกลิ่น แล้วกระดูกเนี่ยเราต้มอยู่กี่ชั่วโมงกว่าจะได้ อ่าก็ตั้งแต่ตีห้าก็เราก็ขายประมาณแปดโมงครึ่งก็
แบบใช้กระดูกหมูอย่างเดียวมันรู้สึกรสชาติมันจะไม่หอมนะครับ

ซี่โครงไก่เนี่ยมันจะได้ความหอมหวานมาก

จากเส้นเล็กแล้วเราก็ยังมีเส้นบะหมี่
บะหมี่ครับนี่คนกรุงเทพมาจะนิยมมากเลยครับบะหมี่ เป๊าะ ก็ คือบะหมี่แบนเนี่ยครับ ก็คือ บะหมี่เป๊าะ ตรงนี้บะหมี่แบนนะฮะก็ทางร้านก็มีเส้นอยู่สามชนิดให้เลือกเนาะ อะทางนั้นวันนี้มาละลองแล้วก็จะขอลอง ครับผม

ครับก่อนจะชิมเมนูก๋วยเตี๋ยวกั้งนะครับเจ้าเก่าแก่ของจังหวัดตราดนะครับ
รู้จักกับผู้คิดค้นสูตรแล้วกันครับสวัสดีครับผม

อีลำพันธ์นะครับเป็นผู้ คิดค้นสูตรเมนูกั้งเลยเนอะลำพัน

จุดเริ่มต้นของการคิดค้นก๋วยเตี๋ยวกั้งนี่มันเกิดขึ้นมาได้ไงครับ
เริ่มจะขายเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูก็เลยลองว่าเราซื้อกั้งมาทำดู ก๋วยเตี๋ยว

มันขายเริ่มเนี่ยเหมือนกันแล้วก็ขายมาด้วยกันคู่กัน
เริ่มต้นขายก๋วยเตี๋ยวนี่กี่ปีแล้ว

เริ่ม เลยค่ะ จาก ปี ยี่สิบกว่าปีเนี่ยคือร้านแรก

แรกแล้วก็ล้านสอง เนี่ยอีก ยี่สิบกว่าปีอีก เลยค่ะ ล้านแรก

ขายยี่สิบกว่าปีแล้วหยุดแล้วถึงน้องเขามาขายที่นี่

แล้วอะไรทำให้เราเอากั้งมาใส่ในก๋วยเตี๋ยวเป็นเจ้าแรกแรกเนี่ย

ก็เห็นว่ามันทานได้เอามาใส่
ใส่แล้วคนชอบก็เอามาขายให้เลย
แล้วการทำก๋วยเตี๋ยวกั้งก๋วยเตี๋หมูมันแตกต่างกันไหม?
น้ำอันเดียวกันเลยน้ำหม้อเดียวนะ อ๋อ

นิยมค่ะแล้วก็ถูกนิยม
เดี๋ยวลองชิมดูแล้วกันนะครับสำหรับก๋วยเตี๋ยวกั้งนะฮะว่าจะแตกต่าง

จิ้มน้ำพริกเกลืออะไรอย่างนี้ได้ ค่ะกระเนียงก็แพงมาเรื่อยๆเดี๋ยวนี้มันหายากนะคะ ค่ะ แล้วก็มี เท่านั้นเลย มันหายากขึ้นมันก็เลยแพงขึ้น
กั้งเลี้ยงอะก็เลย มันจะแพงมาก กั้งทะเลอันนี้ทะเล กั้งแท้ๆกั้ง ทะเลเลย อืม อันนี้กั้งเลี้ยงหรือว่ากั้ง กั้งแท้ๆเลยใช่ไหม ว่าเนื้อเนื้อ
มันจะเหนียวแล้วก็นุ่ม คือเหมือนมันได้ว่ายน้ำเยอะ
มันก็เลยแข็งแรง ค่ะ
ทำรสไม่จัดมาก ทำรสไม่จัดคือที่เราไม่ปรุงรสเยอะเพราะว่า
อันนี้คุณน้าก็เป็นคนคิดเหมือนกัน คิดทำเองเลย ค่ะ คิดทำเองเลย ค่ะ
มันทำจากอะไร แป้งอะไรครับ แป้งข้าวเจ้า กุ๊กแป้ง ข้าวเจ้า แป้งข้าวเจ้าครับปน
แป้งมันนิดหน่อยใส่เกลือ แล้วกุ้งนะครับเป็นกุ้งสายพันธุ์อะไรครับ
อย่างเป็นกุ้งขาวก็มีอย่างนี้เป็นกุ้งเปลือกหนาหน่อยนะ
เราใช้ตัวใหญ่หน่อย จ้ะตัวใหญ่คราวนี้ตัวใหญ่ไม่อร่อย
ต้องต้องตัวขนาดนี้กำลังดีแต่ตัวใหญ่เกินไปทอดแล้วไม่กรอบ
อ่าแล้วกินกับน้ำจิ้มอะไรครับ อันนี้ก็มาเปลี่ยนแปลงอีกก่อนใส่น้ำจิ้มเอที่จิ้ม หอยจ้ออะไรเงี้ยเอน้ำ พริก อ๋อ
เมื่อก่อนใส่จิ้มบ๊วยเฉยเฉยจิ้มบ๊วยค่ะตอนนี้มาเปลี่ยนแปลงใครเป็นคนคิดครับ
พี่ป่วยครับ แฟนพี่เป็นคนคิด ก็แฟนเป็นคนคิดครับ ใช่
น้ำจิ้มอันนี้มา อันนี้ใส่อะไรบ้างเอ่ย ใช่ครับ ก็จะมีซอสพริก
ซอสพริกครับผสมกับน้ำจิ้มไก่ผสมน้ำจิ้มไก่ด้วย
แล้วก็รวมกับพริกตำที่เราตำเอง ใช่ครับ รวมกับพริกตำด้วย
หลากหลายเลย ลองดู ครับผม อืม
รสชาติจัดจ้าน ตามแบบที่คนไทยชอบเนอะ ใช่ครับ นั่นแหละครับ
อะอะอะอะแต่ที่ร้านสุขใจก๋วยเตี๋ยวทะเลตราดถ้าคุณผู้ชมทานก๋วยเตี๋ยวกั้งน้ำใสแล้วยังไม่อิ่ม
ทางร้านก็มีเมนูก๋วยเตี๋ยวแบบอื่นแนะนำนะคะทั้งก๋วยเตี๋ยวต้มยำทีเด็ดที่พริกเผา
หรือก๋วยเตี๋ยวเย็นตะโฟเรียกว่าชอบแบบใสๆหรือชอบจัดจ้านเผ็ดร้อน
ก็เลือกตามใจชอบได้เลยค่ะ
พี่ป่วยนี่ถือว่าเป็นรุ่นที่เท่าไหร่ รุ่นที่สองแล้วก็ ผมรุ่นที่สองครับ ครับผม
จะดำเนินกิจการนี้ต่อไป ก็จะรักษาไว้ครับอีอุตส่าห์สร้างไว้ให้
คือจะไม่ทำอาชีพอื่นเลย ตอนเรียนจบทำอาชีพอื่นมาก่อนไหม ไม่แล้วครับ
ทำครับตอนเรียนอยู่ก็ทำงานอยู่ที่กรุงเทพเป็นทำด้านจิวเวลรี่ครับ
ทำเครื่องประดับแล้วก็เพชรขายเพชรด้วย อ้าวแล้ว
ขายน่าจะดีขายก๋วยเตี๋ยวนะ ก็อันนี้เป็นตำนานนะครับ
แล้วก็ต้องมาสืบทอด เลิกเลยครับออกเลย เลิกเลยเหรอ
เวลาอีกคนนึงหยุดก็เราก็ออกไปเลยมาช่วยเลย โอ้โหมาทำอยู่กี่ปีแล้วพี่ป่วย
อันนี้ผมมาทำได้อยู่สี่ปีแล้วครับ แตกต่างมากกับการทำจิวเวลรี่กับทำก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
หน้ามือกับหลังมือเลยครับ ตอนแรกแรกก็กวนครับ ต้องเรียนรู้เยอะไหม
กลัวทำแล้วลูกค้าจะไม่จะไม่ถูกปากอะครับก็ต้องให้อีช่วยสอนช่วย train ครับผมไอ้สอน
อยู่พอสมควรเลยครับหลายเดือนเลยกว่าจะ สอนยากไหมอี ไม่ยากนะเว้ยเปิดก็เก่ง
แต่ก็เติบโตกับร้านก๋วยเตี๋ยวมาตั้งแต่เด็กเด็กใช่ไหมครับผมใช้เวลาอยู่นานมากกว่าจะได้รสชาติที่เราถูกใจเนี่ย
ถึงจะยอมให้เขาขายได้เนี่ย ก็ไม่นานนะตอนนั้นเขาก็ทำได้
แป๊บเดียวก็ได้แล้วได้ไหมครับผม มันไม่ยากนะก๋วยเตี๋ยวนี่มันไม่ยาก
ยากเท่าไหร่อยู่ที่การปรุงน้ำซุปให้ให้ถูกต้องค่ะโอเคพี่ป่วย.
ผมว่าหลายคนถ้ามาตราดเนี่ยก็อยากจะมาลองกินก๋วยเตี๋ยวกั้งในตำนานแหละ
เดินทางมายังไงร้านเปิดปิดกี่โมงครับ ครับผมก็มาแล้วถนนเส้นนี้ก็เรียกว่าถนนวิจิตรกัญญาครับ
อยู่ตรงทางออกโรงแรมเมืองตราด ครับ แล้วก็มี เฟซบุ๊ก ใช้ชื่อว่าร้านสุขใจก๋วยเตี๋ยวทะเลตราด ครับ
อืมจริงจริงมาถึงตราดถามใครก็คงจะรู้จักมั้ง เพราะว่าเปิดมายาวนานจริงๆเนอะ รู้หมดแล้วเนอะ ใช่ รู้
เปิดปิดกี่โมงครับทางร้าน อ่าเปิดตีห้าถึงบ่ายสองครับ แต่ ใช่ครับตีห้าเลย เปิดตั้งแต่ ตีห้าเลยเหรอ
ตีห้าก็คือเราก็จะเริ่มขายเป็นข้าวแกงก่อน ตั้งน้ำซุปรอ อ๋อตีห้าจะเป็นข้าวแกง
แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวกว่าจะได้ก็ประมาณแปดโมงครึ่งที่เราจะเริ่มขาย อ่า
ถ้าจะมากินก๋วยเตี๋ยวก็หลังแปดโมงครึ่ง มาได้เลย อ่านั่นแหละครับ
ถึงแค่บ่ายสองเท่านั้นมีวันหยุดไหมครับ ใช่ไม่มีครับผม
เปิดทุกวันเลย อ่าโอ เค เปิดทุกวันครับ เว้นถ้า มีธุระจำเป็นก็หยุด
ถ้ามีธุระจำเป็นก็จะหยุดก็ติดตามทางเฟซบุ๊คเอาแล้วกัน ได้ครับผม
หยุดวันไหนนะครับผมวันนี้ต้องขอขอบคุณมากมากนะครับ ขอบคุณครับครับ
เรามาพักเรื่องกุ้งกังปูไว้ก่อนดีกว่าค่ะแล้วไปเจอกับเชฟฟังสุดหล่อ
ดูซิว่าวันนี้จะมีไอเดียมาปรุงเส้นอะไรให้เราได้อร่อยกันอีกบ้าง ไปเจอกันในช่วงปรุงเส้นเป็นเรื่องกันเลยค่ะ
ช่วงปรุงเส้นเป็นเรื่อง สนับสนุนโดยนมข้นจืดคาเนชั่น
สวัสดีครับเชฟปาน สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น็อต พี่น็อตทำอะไรครับเนี่ย
เอ้าตกใจทำไมเนี่ยกินหมูยอแค่นี้เอง พี่ครับพี่ต้องอดเปรี้ยวไว้กินหวานนิดนึงครับ
วันนี้เนี่ยผมจะทำก๋วยจับยวนต้มยำน้ำข้นใส่หมูยอด้วย เอ้า
แล้วไม่บอกล่ะปะโถเอ้ยไม่เป็นไร วันนี้จะทำเมนูก๋วยจับยวน
ต้มยำน้ำก้นอ้าวไปดูกันเลยว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างครับ
ต้มน้ำซุปกระดูกหมูเรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้ผมก็แยกแต่ตัวกระดูกหมูมาแล้ว
พี่กินหมูยอแล้วเนาะ ผมฝากหั่นเลยแล้วกันได้ไหมครับพี่ ครับ ไม่มีปัญหาครับ
สไลด์เป็นแว่นแล้วเดี๋ยวก็หั่นให้เป็นท่อนเลยครับ อันนี้ผมเตรียมข่านะครับ
ก็จะหั่นให้เป็นแผ่นบางๆหนาประมาณครึ่งเซนครับ
ใส่เครื่องต้มยำครับลงไปในน้ำซุปกระดูกหมูเราก่อน ให้กลิ่นของสมุนไพรมันเข้าไปอยู่ในน้ำให้เรียบร้อยนะฮะ
แล้วก็ใส่เส้นก๋วยจั๊บเข้าไปครับ
เส้นก็เริ่มนุ่มแล้วทำไงต่อครับปรุงรส

ถ้าจะเข้มข้นก็ต้องใส่นมข้นจืดคาร์เนชั่นครับ

วัตถุดิบสำคัญประจำครัวของเราครับ

ใส่ในเมนูไหนก็เข้มข้นหอมมัน
รสชาติกลมกล่อมโดยเฉพาะต้มยำน้ำข้นแบบไทยแล้วเนี่ย

ที่สำคัญไม่มีคอเลสเตอรอลด้วยนะครับ

เป็นกระป๋องเล็กเหมาะกับครอบครัวขนาดเล็กครับ
และสะดวกยิ่งขึ้นเพราะว่าเป็นฝาพร้อมเปิดใช้ได้เลยครับ
นี่ใส่เยอะไหมครับเชฟครับ

รสชาติเข้มข้นแล้วก็แซ่บเวอร์เลยครับ

ทำให้น้ำต้มยำเนี่ยมีกลิ่นหอมนมเบา
แล้วก็รสชาติอร่อยมีมิติมากขึ้นด้วยนะครับเนี่ย

จะมีเมนูอะไรมาฝากคุณผู้ชมเนี่ย

ช่วงหน้าปิดท้ายเมนูเส้นกับความเผ็ดร้อนและจัดจ้านของผัดขี้เมาทะเล
ที่จัดหนักจัดเต็มทั้งเครื่องสมุนไพรและของทะเลแบบสด
ใส่ให้ไม่ยั้งเรียกว่ายกทะเลมาเสิร์ฟในจานเลยล่ะค่ะแม่คุณ